ได้เวลามาหาอะไรอร่อยรับประทานกันแล้วกับมิติใหม่
เมนูไก่อบปี๊บไม่ต้องใช้ฟางก็สุกอร่อย
ง่ายสไตล์บ้านนาแท้ติดตามในช่วง ตลอดกิน
ไก่อบปี๊บ

เออ เออมันก็ดูน่ากินน่าทานอยู่นะสีสันก็โอเคนะ

นี่ผู้ใช้ติ๊กต๊อกนะคะเขาโพสต์คลิปบรรยาย
บรรยากาศทุ่งนากับเมนูไก่อบปี๊บ
สูตรไม่ง้อฟางแต่ใช้เตาถ่านแทน

นำพริกไทยดำนะคะเม็ดผักชีกระเทียมรากผักชีมาโขลกก่อน
โขลกรวมกันให้ละเอียดแล้วก็เอาไปยัดไส้

ต่อมานะคะเอาขวดใส่น้ำให้เต็ม
แล้วใส่น้ำในชามด้วยเล็กน้อยนะคุณ

ต้องใส่น้ำเพราะว่าน้ำมันจะทำให้ไก่มันเหมือนมีความชื้น

ใช้ปี๊บคุมเอาไว้คลุมเอาไว้
แล้วก็เนี่ยย่างไปอบไปหนึ่งชั่วโมง

ไก่สีสวยน่ารับประทาน
ไม่ต้องง้อฟางไม่ต้องใช้ฟางให้ยุ่งยากอีกต่อไป
คือบางคนใช้ฟางแล้วบางทีสุมฟางสุมไฟมากไป

ปิดปีเลย ไม่ใช่เป็นไก่ดำธรรมดานะไก่ไหม้อะค่ะ ไหม้ดำเลยนะฮะเนี่ยคุณดูดีเสร็จแล้วออกมาน่ากินน่าทานมาก ไหม้
เขาบอกหนังกรอบเนื้อนี่ฉ่ำนะ เนื้อชุ่ม ฉ่ำเลย แล้วคุณลองคิดดูน้ำจิ้มแจ่วไหม ดูมันแบบ อวบๆ เต่งๆนะ จับ
แจ่วแบบมะขามเปียกหน่อยเปรี้ยวหวานเนี่ยโอ๊ยบรรยากาศคุณดูทุ่งนาเขียวขจีอะไรมันจะดีขนาดนี้
ดูภาพตอนพี่เขาฉีกน่องอะ ตอนจังหวะนั้นน่ะคุณจะเห็นเลยว่าหนังมันกรอบ ตอนฉีกน่องออกมา
บรรยากาศดีก็ขอให้คุณพี่กินอร่อยแล้วกัน

เอาลองไปทำดูกันได้ถ้าใครมีโอกาสนะคะ

คุณจาตุรงพัฒระไกรนะคะ